กลับมาข่าวเช้าหัวเขียวนะครับถามน้องๆทั้งสองท่านแล้วก็คุณ ผู้ชมครับ
ถ้าได้โชคได้ลาบจากไอ้ไข่วัดเจดีเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำแก้บนส่วนใหญ่เขาทำอะไรกัน
ไม่มีอย่างอื่นเลยนะเพราะส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะ
ก็จะมีเอาชุดทหารของเล่นไปถวายบ้าง

สู่สังคมดังบอกว่า

โพสต์ภาพควันแล้วก็ประทัดคละคลุ้ง

ประเทศไทยควรหยุดความเชื่อแบบนี้ได้แล้ว
ตาไข่เป็นเทพเทวดาอารักษ์

ท่านจะปีติยินดีต่อ

และควันจากการทำลายชั้นบรรยากาศ

บนอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจหรือสร้างทานบารมีแก่คนจน
คนทุกข์ยากดีกว่าไหมเพราะเมืองไทยได้รับการจัดอันดับ
เป็นประเทศที่มีฝุ่นควันพิษในอากาศลำดับต้นของโลกอยู่แล้ว
พอเห็นแบบนี้ทีมข่าวเราวิดีโอคอลไปเลยครับไปสอบถามคุณเปิ้ลไอริน
ซึ่งเธอก็บอกว่าสิ่งที่เธอโพสต์เธอเชื่อว่า
ดนใจให้เขียน ซึ่งตรงกับสิ่งที่เธอคิดมานานแล้ว
แล้วเธอบอกเธอไม่กลัวหรอกนะว่ากระแสจะตีกลับ
ยืนยันว่าต้องการให้คนไทยใส่ใจกับปัญหาเรื่อง
มลพิษมลภาวะมากเท่ากับผลบุญที่คิดว่าจะได้รับครับ
เปิ้ลไปเช่ามาที่วัดทับไซจันทบุรีก็ตอนนี้เปิ้ลก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี แล้วพอท่องคาถาปุ๊บ แล้วก็เปิดรูปมาก็เจอรูปนี้เลยใน Facebook แล้วก็เลยโพสต์เดี๋ยวนั้นเลย การจุดประทัดนี่เป็นอะไรที่มลพิษเสียงด้วย มลพิษอากาศด้วย แล้วคนที่อยู่รอบข้างนอกจากการจะได้กลิ่นเหม็นแล้วเนี่ยเขายังได้
หลายคนคงอยากรู้คุณเปิ้ลไอรินโพสต์แบบนี้
แล้วทางวัดเขาว่าไง ค่ะ
ครับนายสุประชัยจูมฤทธิ์ท่านคณะกรรมการวัดเจดี
บอกกับทีมข่าวบอกว่าเรื่องนี้นะ
ทางวัดเนี่ยตระหนักมาโดยตลอด
เมื่อก่อนไม่ได้จุดเยอะขนาดนี้แต่หลังที่มาจุดเยอะขนาดนี้

เป็นการทำตามกันคือมีดารามีคนชื่อเสียงมาจุดประทัด

คืออยากให้ชื่อเสียงโด่งดังขจรขจายไปไกล

แต่เรื่องนี้ยังไม่มีชาวบ้านร้องเรียนนะ

ให้เปลี่ยนจากการจุดประทัดเป็นการเอาเงินมาถวายไหม

อีกทั้งเดี๋ยวจะกำหนดเวลาให้จุดช่วงเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ไม่ให้รบกวนชาวบ้านจนเกินไปด้วยนะครับ
ก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่ามลพิษทางอากาศของประเทศไทยเนี่ย
คุณผู้ชมทีนี้เสี่ยงโชคไหมคุณ
ต่อกันเลยฮะไปเลยครับไปเสี่ยงโชคกันหน่อย
ชาวบ้านนับสิบคนเลยนะคะช่วยกันยกต้นตะเคียนที่ถูกพบในคลองตะกอง
อำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรค่ะเอาขึ้นมามาขึ้นรถกระบะแบบนี้
ย้ายไปที่วัดนิมิตรธัญญารามห่างไปจากจุดพบเนี่ยสักประมาณสามกิโลเมตร
คุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้โฟกัสไปที่คุณผู้หญิงใส่ชุดขาวนะคะ
จู่คุณร่างทรงมีอาการแปลกคล้ายกับถูกแม่ตะเคียนแฝงร่าง
เดินร้องห่มร้องไห้ไปที่ต้นตะเคียนแล้วเอามือไปที่รูปรูปไปที่ลำต้นนะคะ
พร้อมกับพูดว่าเราจะ ไปรถวัดเราจะไปรถวัดไม่มีใครเชื่อเราเราจะไปรถวัด
นี่สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับคนที่อยู่ตรงนั้นเป็นอย่างมาก
ค่ะ ไม่มีใครเชื่อเราไม่มีใครเชื่อเรา เราจะไปรถวัดเราจะไปรถวัด
ตะเคียนต้นนี้นะคะมีความยาวสี่เมตรเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรกว้างเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร
ชาวบ้านบอกว่านอกจากจะสนใจเรื่องของความยาวของต้นตะเคียนแล้ว
สนใจรถกระบะที่บรรทุกต้นตะเคียนมาไว้ที่วัดด้วยนะคะ

เท่านั้นแหละข่าวนี้จะสมบูรณ์ทันที

เอาไปต่อที่วัดทุ่งขี้เสืออำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชาวบ้านกับนักเสียงโชคทยอยไปไหว้ขอโชคลาภต้นตะเคียนสามต้นนะ
ที่เพิ่งขนย้ายมาจากบ่อดินไปวัดที่เอาไว้ที่วัดนี้นะฮะ
เมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา

เป็นบ่อดินลึกสักยี่สิบเมตร
ในพื้นที่ตำบลและอำเภอสรรกำแพง
พอนำไปไว้ที่วัดชาวบ้านฝันเลย
มีคนบอกว่าตะเคียนสามต้นเขาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกัน
แล้วสิ่งสำคัญคือคุณห้ามแยกเขาออกจากกันโดยเด็ดขาด
ต้นพ่อเนี่ยยาวสิบแปดเมตรต้นที่เป็นแม่เนี่ยยาวสิบสี่เมตร
ต้นเป็นลูกเนี่ยยาวสิบสองเมตร อืมตอนนี้วัดยังไม่ได้มีการตั้งชื่อ
ส่วนอะไรเด็ดอะไรดีเขาบอกว่าดูความยาวเอาละกัน
แต่ว่ามีคนไปจุดทูบเพื่อเสี่ยงโชคกันแล้วเรียบร้อย
นะฮะใครอยากได้ก็ไปที่วัดทุ่งขี้เสือนะครับ
ปิดท้ายคุณผู้ชมพาไปที่กระบี่ค่ะ
คุณผู้ชมต้องไปนะคะที่วัดนี้ค่ะวัดคลองใหญ่
คือกำนันตะบนทับปริกที่กระบี่เนี่ยคุณสุภาชัยเกิดสุขเนี่ย
เขาเคยไปบนไว้บนบานหลวงพ่อท่านรอดหลวงพ่อท่านทอง
บอกว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ปรากฏว่างวดหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาถูกจริงคุณรับไปสิบแปดล้าน
แล้วกลายเป็นภาพนี้ต้องกลับมาแก้บนค่ะ
เอานางรำเอากลองยาวรำแก้บนเพราะท่านรอดกับพ่อท่านทองนะคะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในทับปริกที่ กระบี่เนี่ย
เขานับถือมาช้านานแล้วแล้วก็มีการจุดประทัดแก้บนอีกสองหมื่นนัดด้วยนะคะ
ส่วนเลขหางประทัดตอนจุดเนี่ยเนี่ยจังหวะที่จุดนะ

อยากมีอารมณ์ไปแก้บนกับเขาบ้างจัง
วัดคลองใหญ่ที่ทับปริกกระบี่ค่ะ